สายตรวจโซเชียลน้องเฟื่องมาแล้วค่ะ
นอกจากเรื่องราวสีสันในโลกโซเชียลเรื่องของสงกราน
มีภาพน่ารักภาพสนุกเล่าไปแล้ว
วันนี้เป็นเรื่องราวดุทะเลาะกันในช่วงสงคราน
ถูกต้องมีเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันด้วยนะคะ
วันนี้สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ
เมษายนนะคะมีคลิปที่แชร์กันบนโลกออนไลน์เยอะเลย

แน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องทะเลาะวิวาสนะคะ

เริ่มจากคลิปแรกคนจริงจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
จำเป็นต้องเซ็นเซอร์คำบางคำเอาไว้

อันนี้แหละที่บอกคือคนจีนจริงค่ะ
คนจริงมาจริงทะเลาะอะไรกัน

คลิปนี้ก็แห่แชร์กันเยอะแห่ดูกันเยอะนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานสงกรานที่วัดสง่างาม
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นเขามีเรื่องทะเลาะตีกันในงานวัด
แล้วก็คุณลุงคนนี้นี่แหละค่ะไม่เห็นหน้านะ
แต่เห็นเป็นเสียงอันนี้มาอย่างชัดเจนนะคะ
ขึ้นมาถือไมค์ต่อว่าสวนกลับกลุ่มวัยรุ่นแบบตรงเลย
กลุ่มวัยรุ่นหนีหายกันไปหมดเลยนะคะ
จ๋อยเลยอะทุกคนแบบนิ่งไม่มีใครขยับเลยคุณดู
มีลุงเดินอยู่คนเดียว ผมนี่อึ้งไปเลยครับ ทุกคนนิ่งเลยนะ
แล้วคือคลิปที่ออกมาก็จะมีไปตื๊ดตื๊ดอยู่
คือลุงแกเอาจริง ลุงแกโกรธ ใช่แต่
เป็นคนจริงนะไม่ไม่ต้องกลั่นกรองแบบออกมาจริงใจมากๆนะคะ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์หลังจากนี้นะคะ
งานวัดก็กลับมาสนุกสนานเหมือนเดิม
ล่าสุดยอดวิวคลิปนี้คนจริง สอง ล้านครั้งแล้วนะคะ
ชอบตอนท้ายที่ลุงหันไปวงเล่นต่อเล่นเลย

บอกว่ามาทะเลาะวันไหนมีตั้งหลายวันไม่มาทะเลาะ
มาทะเลาะในงานสงครานผู้ใหญ่เขาอยากจะมาสนุกสนานกัน

เท่าคนแก่เขาจะเต้นกันวงเล่น ตลกมาก

ก็เรียกได้ว่าเป็นพิษจากแอลกอฮอล์นะคะ
ทำให้วัยรุ่นชายหญิงคู่นี้เนี่ยทะเลาะกัน
แล้วก็ฝ่ายชายทำร้ายฝ่ายหญิงนะคะ

หลังจากคลิปนี้ได้แชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตก็ชมไปกว่า สอง ล้านครั้งเช่นเดียวกัน
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเหมือนกันนะคะ

ห่วงฝ่ายหญิงก็เลยทำแบบนี้

สำหรับสาวที่ชอบมืนเมาในวันสงครานด้วยค่ะ

บางคนก็ต้องเลิกกันเนี่ยทะเลาะกัน

อย่างหนึ่งอยากที่จะบอกไว้บางคนมองว่า
เป็นเรื่องของแฟนกันเป็นเรื่องของผัวเมียกัน

เพราะว่าบางทีจริงอยู่ว่าถึงเวลา
เขาอาจจะดีกันก็ได้แต่ว่าณเวลานั้นน่ะ

ก็ต้องเซฟหน่อย เนี่ย
แต่ผู้หญิงเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ

ดิฉันเคยเจอเหมือนกันสวยมาก

นอนหมดสภาพจมกองอ้วกตัวเองคุณเพราะว่าเมา

คือเสียดายมากคือเห็นแล้วก็แบบ

เหลืออยู่คนเดียวคือก็ไม่รู้จะเข้าไปช่วยยังไง

ปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักกันบ้างนะคะ

เล่นน้ำแบบประหยัดเขา รณรงค์ให้ ประหยัดเออชอบชอบ

นี่ไม้กวาดทางมะพร้าวใช่ไหม ล้างหรือยัง
ไม้กวาดเนี่ยล้างหรือยัง ล้างหรือยังเออ

แล้วสีหน้าพี่เขาเนี่ยเขา
มาก พรมไปเรื่อย อุ๊ยอ่านี่

เอาแม่แม่คุณรัชพร แม่ดิฉันเองถามผ่านหน้าจอ นี่ถามผ่านหน้าจอนะคะ

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ
ที่จังหวัดขอนแก่นก็เป็นคลิปน่ารักเป็นสีสันนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเขามีการรณรงค์ให้เล่นน้ำกันอย่างประหยัด
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้แหละ
พรมน้ำมนต์กันซะหน่อยเล็กเบาคิ้ว
ก็แปลกไม่เหมือนใครผู้รีทวิตคลิปนี้ไปกว่า สองหมื่น ครั้งแล้วล่ะค่ะ
ดีค่ะก็น้ำถังนิดเดียวดูสิพรมตั้งนานยังไม่หดไปไหนเลย

มันช่วยให้เราแบบมีความคิดสร้างสรรค์ผู้จัดงานก็เหมือนกันว่า
ปีนี้ต้องแบบวิถีไทยแล้วก็แบบประหยัดน้ำเล่นยังไง
ให้ยังสนุกเหมือนเดิมแล้วก็ประหยัดน้ำได้ด้วย

เหมือนที่เราทำกันในสตูอะ
ในสตูเมื่อสักครู่เมื่อเมื่อวันจันทร์เออเมื่อวันอะไรนะสิบสามเมษายนที่ผ่านมา